เราไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกมิจฉาชีพมาหลอกให้ทำกระยาศาสตร์สองตันคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายทำเสร็จแล้วไม่ยอมมาเอา
แล้วต้องไปกู้เงินนอกระบบร้อยละห้ามาลงทุนเพื่อมาทำกายศาสตร์ส่งให้เขา
สุดท้ายเป็นหนี้เป็นสินของก็ทำเต็มบ้านไปหมดเลยเดือดร้อนอย่างมากทีเดียวนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังตำบลสุกเกษมอำเภอปากทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวานครับ
หรือว่าเป็นของนางสาวพัทรสุดาเรืองชัยสิริวัฒน์นะฮะได้โพสต์เรื่องราวในออนไลน์
บอกว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้ทำกระยาศาสตร์ให้ส่งตามออเดอร์สองตันนะ
พอถึงกำหนดกลับไม่สามารถติดต่อคนสั่งได้แล้วดูของสิครับเต็มบ้านไปหมด
ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเพราะว่าต้องไปกู้เงินนอกระบบมาลงทุนเป็นเงินหกหมื่นบาท
และต้องจ่ายเบี้ยเป็นดอกเบี้ยนะฮะร้อยละห้านะครับ
นางประณีตแม่ของนางสาวพัทรสุดาก็บอกว่าผู้สั่งออเดอร์เนี่ยคือนางสาววันรุณีเทียมประชาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นเพื่อนของลูกสาวอีกทีมาสั่งให้ทำกระยาศาสตร์สองตันและอ้างว่าจะซื้อในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เพื่อนำไปส่งขายทั่วประเทศเลยเธอก็เลยอ้าวเป็นเพื่อนลูกน่าจะไว้ใจได้
ก็ไปกู้เงินนอกระบบมาตัวเองไม่มีทุนนะฮะไปกู้เงินมาเพื่อนำไปลงทุนไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาทำ
ตอนนี้ต้องแบกรับภาระหนี้ทั้งหมดอีกทั้งสามีก็ต้องล้มป่วย
เพราะว่าโหมงานหนักในการช่วยกันทำกระยาศาสตร์ด้วยนะครับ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
ผู้เสียหายก็บอกว่าก็เสียใจมากแล้วไม่คาดคิดว่าจะถูกหลอกแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วขอให้ตำรวจนั้นเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษให้ได้นะครับแล้วก็ยังทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยเป็นหลอกชาวบ้านลักษณะแบบนี้มาแล้วด้วยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอ้าวใครที่โดนหลอกแบบนี้ก็
ระวังใครที่มีคนไปสั่งอะไรแบบนี้ระวังด้วยว่าจะถูกตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ นะซึ่งซึ่งเราก็ไม่มั่นใจว่าแล้วแล้วคนที่มาสั่งเขาได้อะไรไป คือของก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็มาหลอกให้คนเขาทำแล้วเสียหายแบบนี้ฮะ นะครับ อืมอืม ค่ะ